ขณะที่ผู้บริหารค่ายก็มั่นใจนะครับว่า

เตรียมสร้างประวัติศาสตร์ให้กับนักสู้จากประเทศไทยนะครับ

มาครองเป็นเส้นแรกได้เมื่อปลายปี สองพันสิบ

รุ่นอาตอมเวทที่ว่างอยู่มาคาดเอวอีกเส้น
ต้องลุ้นว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับ
ที่สามารถออกอาวุธมวยไทยได้เกือบทุกรูปแบบ
ยกเว้นการจามศอกเข้ากลางกระหม่อมนะครับ
ดังนั้นก็เป็นสไตล์ที่นักสู้สาวไทยนั้น

โดยคุณเปรมบุษราคำวงนะครับ
นักมวยในสังกัดนะครับจะคว้าแชมป์โลกเส้นที่๒
เพื่อสร้างชื่อให้กับนักมวยไทยและประเทศไทยขณะเดียวกันนะครับ
ก็ยังได้ลุ้นอีกคนนึงก็คือ
ในช่วงปลายเดือนมีนาคมนี้นะครับ
ก็เตรียมที่จะสร้างชื่อให้กับนักสู้จากประเทศไทยเช่นกันครับ อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่ตื่นเต้นแน่นอนนะครับ ก็จากที่สแตมก็ได้มีโอกาสเป็นแชมป์ของ Atomweight ของคิกบ็อกซิ่งแล้วทีนี้ ทาง ONE ก็ได้ให้โอกาสสแตม ชิงแชมป์กับ
เป็นกฎของมวยไทยรุ่นอะตอมเวทเหมือนกันครับก็รู้สึกวันนี้ดีใจแล้วก็ได้ภาคภูมิใจที่ เราได้มีโอกาสนี้แล้วก็หวังว่าสแตมเนี่ยเขาคาดหวังมากที่ได้แชมป์นี้กลับไปเพราะว่ามันเป็นกฎมวยไทยซึ่งเขาก็เป็นคนไทย
แล้วก็เป็นเข็มขัดต้อกลับมาประเทศไทยให้ได้ครับผม
คู่อื่นก็มีให้ได้ลุ้นนะครับ
ที่เป็นนักสู้ไทยที่จะขึ้นสังเวียนก็มี
เดชดำรงสออำนวยสิริโชคอดีตแชมป์โลก
คู่ปรับเก่าชาวฟิลิปปินส์นอกจากนี้ก็ยังมีเพชรดำเพชรยินดีอาคาเดมี่พบกับมาซาฮิเดะ
คุโดนักชกญี่ปุ่นในกติกาคิกบ็อกซิ่งก็ติดตามนะครับการถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
วันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ